เปิดทางให้กล้องหลัง แยกผู้ต้องหา แยกผู้ต้องหา แยกผู้ต้องหาสี่คัน
พี่อย่าปิดพี่อย่าปิด เปิดทางหน่อย
ค่ะเปิดทางนักข่าวหน่อย
พี่ใหม่คะหันมาหน่อยค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย

ขึ้นรถ ขึ้นเลยขึ้นเลย คนหนึ่งคนหนึ่ง แย่แย่
อันนั้นอันนั้นของผู้ต้องหาป่ะเอาขึ้นเลยดิมึงรอไหมอะ
พาสปอร์ตพาสปอร์ต